การกระตุ้นภาคอสังหาริมทรัพย์ในปีนี้ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดเหมือนกัน
ประมาณช่วงกลางเดือนมีนาคมนี้ครับคุณผู้ชม
ก็จะมีการจัดงานมหากรรมอสังหาริมทรัพย์คอนโดมิเนียมต่างๆด้วยนะครับ
เดี๋ยวคงต้องรอดูว่าจะกระตุ้นยอดซื้อกำลังซื้อของผู้บริโภคได้มากน้อยแค่ไหน
มาดูกันที่เรื่องของการทำการค้าการขายกันบ้างนะครับ
เศรษฐกิจโลกยังคงชะลอตัวแบบนี้ทำให้กระทรวงพาณิชย์บอกว่าต้องปรับแผนใหม่แล้วครับ
การทำการค้าจากนี้ไปลดการพึ่งพาการส่งออก
รวมทั้งต้องมีการกำหนดตัวชี้วัดดัชนีเศรษฐกิจใหม่ครับ
แนวทางการพัฒนาเครื่องชี้วัดเศรษฐกิจการค้าการลงทุนของไทย
เน้นการค้าการลงทุนระหว่างประเทศได้อย่างเหมาะสม
แล้วก็ครอบคลุมในทุกมิติทั้งการส่งออกสินค้าและบริการ
การลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ และการลงทุนโดยตรงของไทยในต่างประเทศ
เพื่อสะท้อนภาพเศรษฐกิจให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
แล้วก็ยืนยันด้วยนะครับว่าการส่งออกไทยไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คาดการณ์เอาไว้
หลายประเทศเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
แต่ไทยจะต้องปรับเปลี่ยนโครงการสร้างเศรษฐกิจ
รวมไปถึงโครงสร้างต่างๆ ลดการพึ่งพาการส่งออกให้มากที่สุดนะครับ